มีเรื่องมาเตือนอีกแล้วค่ะมีหลายเรื่องนะคะเตือนเป็นอุทาหรณ์ในเฟซบุ๊กนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายนี้เขาโพสต์เอาไว้ค่ะเขาบอกว่าไปซื้อน้ำ ครับ
ห้างดังเลยที่สมุทรสงครามแล้วก็หยิบหลอดมา
หลอดเป็นแบบมีพลาสติกหุ้มก่อนด้วยนะคะ ฉีกพลาสติกเอาหลอดใส่แก้วน้ำ ครับ
ลูกชายสังเกตเห็นว่าเอ๊ะมีอะไรอยู่ในน้ำอยู่ในหลอดหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูภาพนะคะนี่ นี่ค่ะ ตะขาบตัวใหญ่ด้วยนี่นะคะ โอ้โห
ผู้โพสต์บอกว่าอยากให้ทุกคนระวังตัวให้มากขึ้นค่ะหกโมงเย็น
เมื่อวานนี้ไปซื้อของในห้างที่จังหวัดสมุทรสงครามแล้วก็ไปซื้อน้ำในร้าน
ขับรถพาลูกนั่งเล่น ทีนี้คือลูกหิวน้ำ แม่ก็เลยหยิบแก้วน้ำที่ซื้อค่ะ ครับ
หลอดให้หลอดมีถุงพลาสติกหุ้มอยู่ด้วยนะคะ
ก็แกะถุงออกแล้วรู้สึกเหมือนมีตัวอะไรอยู่ในหลอด
ลูกชายอายุสี่ขวบกว่าเป็นคนที่กลัวแมลงมากกลัวทุกอย่างมดยังกลัว
ลูกชายเป็นคนเห็น ก็เลยเรียกแม่แม่ตัวอะไรดำอยู่ในหลอด
แม่ก็บอกว่ารับหลอดมาจากลูกใส่ไปข้างถุงแก้วเคาะเคาะดูโอ้โห
สิ่งที่เห็นคือตะขาบยังไม่ตายด้วยนะคะ ครับ คือตัวเป็นเป็นแบบนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะ คือจริงก็เลยไปดูที่ถุงใส่หลอดนะคะ
เหมือนรอยพลาสติกที่หุ้มมันแตก แล้วตะขาบก็อยู่ข้างในหลอด
แล้วหลอดมันก็สีดำดำสีชาใช่ไหม จริงแล้วมันมองไม่เห็นอะ
เห็นตอนแบบเอาหลอดใส่แก้วไปแล้วอะ มันก็ลงไปว่ายน้ำเล่นแล้ว
เออสบายใจเลยอะนี่นี่ไงโอ้โห คนโพสต์ก็เลยไปบอกกับที่ร้านนะคะ
ว่าต้องระวังให้มากกว่านี้นะทางร้านก็บอกว่าเดี๋ยวทำน้ำแก้วใหม่ให้นะ
ผู้โพสต์บอกว่าไม่เอาอะร้านก็บอกว่างั้นเดี๋ยวคืนเงินให้
ผู้โพสต์ก็บอกไปว่าคือถ้าลูกไม่ใช่เด็กขี้กลัวแล้วก็ช่างสังเกต
ครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นเช่น ถ้าอยู่ดีเอาเอาหลอดใส่แก้วแล้วดื่มเลยอะ
มันจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะรับผิดชอบยังไงอะ
ตะขาบตัวเป็นเป็นเข้าคอไปเลยอะจะรับผิดชอบไหวไหมทางร้านก็ขอโทษ
เธอก็บอกก็ไม่ได้ไม่เอาผิดอะไรมากกว่านี้นะคะก็พาลูกกลับ
ผู้โพสต์บอกว่าคือเงินค่าน้ำสามสิบบาทมันช่วยอะไรไม่ได้หรอก
ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาจริงเพราะนี่คือชีวิตคนนะคะ
ใครจะไปคิดคะว่าหลอดที่มีถุงพลาสติกหุ้มตัวอะไรมันจะเข้าไปอยู่ได้
ใครจะไปรู้ว่าถุงพลาสติกที่หุ้มหลอดรอยซิลมันแตกออกอย่างนี้ค่ะ
นี่นะคะคนแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากนะก็ทุกคนก็ต้องระมัดระวังนะคะ
เขาก็เตือนกันแหละเห็นคลิปนี้เห็นโพสต์นี้เขาก็แชร์กันเยอะนะคะ
ครับ นักข่าวก็เลยถามเจ้าของเฟซบุ๊คค่ะคุณลลิตาพลราชม
ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงนะคะตกใจมากจริงที่เห็นตะขาบ
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊กเธอบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำให้ทางร้านเสียหาย
แต่อยากให้เป็นอุทาหรณ์จริงค่ะเวลาจะกินอะไรจะดื่มอะไร
ต้องดูให้ดีก่อนโดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครอง
ก่อนจะให้ลูกกินอะไรดื่มอะไรพ่อแม่ต้องดูให้ละเอียด
แล้วก็ฝากถึงร้านค้าต่างด้วยนะคะเก็บสิ่งของภาชนะ
ต้องเก็บให้ดีให้มิดชิดนะคะกรณีนี้หลอดสีเข้ม
และเป็นหลอดทึบมองไม่เห็นอะไรอยู่ในหลอดโอ้โห
เธอบอกถ้าแบบหิวน้ำมากอยากดื่มน้ำมาก
ใส่ปุ๊บดูดเลยเนี่ยครับไม่อยากจะนึก เป็นผมผมก็ดูดเลยแน่นอน
หิวน้ำใช่ไหม อ่านข่าวเหนื่อย เราก็ไม่คิดว่ามันจะมีใช่ไหม
ไม่คิดจริงจริง ใช่ ใครจะไปคิดยิ่งมีพลาสติกหุ้มอยู่ด้วย